ไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะผู้หญิงคนหนึ่งอยากจะหอมค่ะ
และบริเวณเคาน์เตอร์ค่ะคุณผู้ชมมีน้ำหอมขนาดทดลองวางอยู่
ครับ จับพฤติกรรมได้แบบนี้ค่ะพยายามทดลองเห็นไหม อืม
มาดมเอากลิ่นนี้วางอ่าโอเคเดี๋ยวหยิบกลิ่นใหม่มานะคะ

แล้ววงกลมสีแดงนั่นแหละค่ะขวดนั้นแหละค่ะ
สักพักหนึ่งนะคะเขาหยิบขวดนั้นมาดมค่ะ

แล้วกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งค่ะเห็นไหมคะ
นั่นแหละค่ะยัดใส่กระเป๋าสะพายซะงั้น

จิกกระเป๋าแล้วมันเผลอหล่นไปหรือเปล่า

นั่นแหละค่ะกลายเป็นภาพให้เราได้ดูกันนะคะ
คุณผู้ชมคืออาจจะไม่คิดหรือเปล่าว่า
มุมตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิด
และพนักงานเขาก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
พยายามหลบสายตาคนมาในมุมทึบ
แต่ลืมไปว่ามีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้เขาติดทุกมุมค่ะ
แล้วสุดท้ายกลายเป็นภาพให้เราได้ดูนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับรองผู้จัดการร้าน
ชื่อว่าคุณกัญญนัทโตสมอายุสามสิบเก้าปี
เธอเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์
ซึ่งวันอาทิตย์ลูกค้าก็เยอะ

จังหวะนั้นตัวเธอเองยืนอยู่ที่บริเวณเคาน์เตอร์น้ำหอมนั่นแหละ
แล้วก็จะมีคนอื่นยืนอยู่ด้วย
ตัวเธอมีหน้าที่คอยเช็คสินค้าตลอดเวลา
แต่ก็เห็นว่าหญิงสาวคนนี้เข้ามาในร้าน
จังหวะนั้นลูกค้าก็เยอะเธอเองก็ไปดูแลบริเวณอื่น
แล้วให้น้องพนักงานอีกคนนึงคอยดูแลบริเวณเคาน์เตอร์น้ำหอม
จังหวะนั้นน้องพนักงานคนที่บอกว่าให้มาดูแลแทนเธอ
หันไปหยิบสินค้าตัวอื่นให้กับลูกค้า
ไม่ได้สนใจที่บริเวณเคาน์เตอร์น้ำหอม
นี่แหละค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยฉวยโอกาส
จังหวะที่ไม่มีใครเห็นฉกไปแบบนี้
แล้วเดินไปที่บริเวณอื่นแล้วก็เนียน
เอาน้ำหอมที่หยิบมาจากเคาน์เตอร์ยัดใส่กระเป๋าค่ะ
ทีนี้คุณกัญญานัทบอกว่า
เธอกลับมาเช็คสินค้าปรากฏว่าน้ำหอม

ไปดูกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้หมดเลยนะคะ
คุณกัญญานัทบอกว่าเอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกออนไลน์
จุดประสงค์คืออยากจะเตือนภัยว่า
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมีทุกรูปแบบ
นี่เนียนเข้ามาในลักษณะเป็นลูกค้านะคะ
แต่ไม่ได้มีการไปแจ้งความนะคะ

แต่ใจมันอยู่ไม่เหนืออำนาจฝ่ายต่ำนะฮะ